ในปีนี้ สองพันสิบเก้า ก็มีอีกหลายๆรายการที่ให้กองเชียร์
ได้ติดตามเชียร์ติดตามชมกันตลอดทั้งปีเลยค่ะ
หรือว่ารอบสิบหกทีมสุดท้ายให้ได้เป็นอย่างน้อย
แล้วก็อย่างที่ทราบกันค่ะพรุ่งนี้หกมกราคมลงสนามนัดแรกเจออินเดียค่ะ
หรือว่ายังคงยึดระบบเดิมแต่ก็ได้รับการยืนยันแล้วนะครับ
ทีมไทยจะได้ลงเล่นในรอบคัดเลือกรอบที่สองซึ่งเป็นรอบสี่สิบทีมสุดท้าย
จากว่าอันดับโลกนั้นดีพอนะครับไม่ต้องเล่นรอบแรก
ส่วนการแบ่งสายรอบคัดเลือกโซนเอเชียคาดว่าจะมีขึ้นในเดือนกรกฎาคม
แล้วก็แข่งขันนัดแรกช่วงเดือนกันยายนหรือว่าตุลาคมนะครับ
จะมีการเชิญทีมชั้นนำระดับโลกมาแข่งขันกันเหมือนเดิมค่ะ
ทีมไทยจะเป็นเจ้าภาพนะครับก็มีโปรแกรมสำคัญสามรายการนะครับ
ต่อด้วยช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก มีนาคมนะครับทีมชาติไทยจะลงสนามรอบคัดเลือกของศึกชิงแชมป์เอเชีย
จากว่าได้สิทธิ์เข้ารอบสุดท้ายในฐานะเจ้าภาพรอบคัดเลือกนะครับ
แต่คู่แข่งสำคัญสำหรับการเตรียมทีมก็มีทั้งเวียดนามอินโดนีเซียรวมทั้งบรูไน
ที่จะ อยู่ในสายเดียวกับเรานะครับรายการนี้
ส่วนช่วงปลายปีก็มีการป้องกันแชมป์ฟุตบอลซีเกม
ก็จะแข่งขันกันในช่วงประมาณวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนถึง หนึ่ง ธันวาคม
แล้วก็อย่างที่ทราบกันว่าไทยเป็นแชมป์เก่านะคะ
มีความคาดหวังของแฟนฟุตบอลชาวไทยรออยู่ค่ะ
ซึ่งซีเกมก็จะเป็นทวนาเมนต์สุดท้ายนะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่โทรนาเมนต์ชิงแชมป์เอเชีย
ตัวไปโอลิมปิกเกมในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ ต่อไปค่ะ
ช่วงต้นเดือนกันยายนแล้วก็พฤศจิกายนนะครับ
จะจับสลักแบ่งสายในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับ
กันนะครับสำหรับปี สองพันสิบเก้า ครับ
มาดูทัพชาบาแก้วกันบ้างนะคะฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยมีโปรแกรมสำคัญรออยู่ค่ะ
เป็นการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ก็แข่งขันกันที่ฝรั่งเศสนะคะ
เจ็ด มิถุนายนถึง เจ็ด กรกฎาคมค่ะ โดยทีมชาติไทยก็ถือว่างานหนักอยู่นะคะ
อยู่ในกลุ่มเอฟค่ะร่วมกับสหรัฐอเมริกาแชมป์เก่าสวีเดนชิลี
เอาแชมป์รองแชมป์แล้วก็อันดับที่สามที่ดีที่สุด
ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปซึ่งทีมชาติไทยหวังว่าจะผ่านรอบแรกให้ได้ค่ะ
ครับจากสนามใหญ่มาดูโต๊ะเล็กกันบ้างนะครับโปรแกรมสำคัญครับ
ก็คือศึกชิงแชมป์อาเซียนนะครับที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพ
รายการนี้จะคัด สี่ ทีมของอาเซียนไปแข่งขันศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ นะครับ
ซึ่งก็มีตัวชิงแชมป์โลก ห้า ที่นั่งนะครับเป็นเดิมพัน
ไทยก็มีดิกรีเป็นแชมป์เก่านะครับก็หวังที่จะไปฟุตซอลโลกรอบสุดท้าย
สมัยที่ห้าติดต่อกันครับ ปิดท้ายกันที่ทีมโต๊ะเล็กชุด ยู ยี่สิบ นะคะ
มิถุนายนค่ะโดยจะมีการจับสลากแบ่งสาย
ในช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะ โปรแกรมอัดแน่นเลยนะครับ สำหรับทีมชาติไทยทุกชุดทั้งฟุตบอลสนามใหญ่แล้วก็ฟุตซอลนะครับมา ค่ะ